ห้างพารากอนวันนี้ก็เปิดทำการกันตามปกตินะคะ ซึ่งผู้สื่อข่าวเราเนี่ย
วันนี้ไปสังเกตการณ์นะคะว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
ก็พบว่าวันนี้เนี่ยลูกค้าหรือว่าคนที่ไปที่ห้างพารากรนั้น
บางตากว่าทุกวันนะคะแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่แปลกตาออกไปนะคะ
แตกต่างออกไปจากทุกวันก็คือมีช่อดอกไม้นะคะที่นักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ย
ไปวางไว้ที่ห้างพารากอนเพื่อเป็นการแสดงความอาลัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะนักท่องเที่ยวจีนท่านนี้เนี่ย ครับ
ในมือก็คือช่อดอกลิลลี่สีขาวแล้วห่อด้วยกระดาษสีดำนะคะ
ก็เอามาวางไว้ที่หน้าห้างสยามภารกรเพื่อเป็นการแสดงความไว้อาลัยกับผู้เสียชีวิต
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะคะซึ่ง หนึ่งในสองของผู้เสียชีวิตก็เป็นหญิงชาวจีน
แล้วในเหตุการณ์ก็มีผู้บาดเจ็บห้ารายด้วยนะคะ ผู้ชายคนนี้บอกว่าเขาเองไม่ได้รู้จักกับผู้เสียชีวิตเป็นการส่วนตัว ครับ
แต่ก็ขอเป็นตัวแทนเพื่อนร่วมชาตินะคะเอาดอกไม้มาไว้อาลัยรวมถึงขอแสดงความเสียใจกับความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้ด้วยนะคะ
ก็ยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนักท่องเที่ยวหลายคนเองก็หวั่นใจนะนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วถ้าหากว่ามีมาตรการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดมากขึ้นเชื่อว่านักท่องเที่ยวจีนเนี่ยจะสบายใจขึ้นแล้วก็จะกลับมาอีกค่ะ

เนี่ยค่ะแล้วถ้าเราสำรวจบรรยากาศไปรอบๆเนี่ยนะคะหลังจากที่ห้างพารากอนวันนี้กลับมาเปิดทำการปกติก็เนี่ยค่ะ
วันนี้เป็นแบบนี้คือลูกค้าบางตา ทั้งชาวไทยทั้งต่างชาตินะคะ ครับ
ไม่คึกคักเหมือนกับทุกวันก็จะมีนักข่าวนะ
นักข่าวเนี่ยมีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติ
ก็เฝ้าติดตามสถานการณ์อยู่ส่วนหนึ่งด้วยเหมือนกัน
แต่ว่าร้านเนี่ยก็เปิดทำการตามปกติร้านที่ไม่เปิดก็จะเป็นร้านแบรนด์เนม
แบรนด์เนมส่วนใหญ่ยังปิดให้บริการอยู่เพื่อซ่อมแซม
แล้วก็เดี๋ยวเพื่อความพร้อมในการกลับมาให้บริการอีกครั้งหนึ่ง
แล้วถ้าดูมาตรการรักษาความปลอดภัยของห้าง

ก็มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำอยู่ หนึ่งถึงสอง คน

แต่ว่ามีการติดตั้งเครื่องตรวจจับโลหะและสแกนโลหะแบบ
เรียกว่าแบบเดินผ่านแล้วมันจับสัญญาณเนี่ยค่ะตรงทางเข้าห้างต่อไปเนี่ยนะคะ

ถ้าหากว่าลูกค้าท่านใดไม่ได้นำทรัพย์สินกลับไป
ก็สามารถที่จะไปติดต่อรับคืนได้
นะคะที่ห้อง Lost and Found ที่ชั้น G ฝั่ง South
เขาขึ้นไว้ก็ได้นะคะ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม ห้า สาม ก็ได้ทุกวันตั้งแต่ช่วงเวลาห้างเปิดนี่แหละค่ะ สิบโมงถึงสี่ทุ่ม
อันนี้ก็ทราบว่าก็มีคนมารับของจำนวนนึงด้วยเหมือนกัน
ปกติโซนชั้นจีถึงแม้เป็นวันธรรมดานะ
คนเยอะนะเพราะมันมีร้านอาหารเยอะแยะมากมาย
วันนี้จากภาพที่เห็นเมื่อสักครู่ก็บางตาอย่างเห็นได้ชัดนะครับ